คืนนี้กลางดึกเนี่ยสองนาฬิกาสี่สิบนาที
โอวรุธวรธรรมอดีตพระเอกชื่อดัง
ดารานักแสดงพิธีกรก็เสียชีวิตลงอย่างสงบ
ที่โรงพยาบาลนครพิงที่จังหวัดเชียงใหม่
คือตามรายงานเนี่ยบอกว่า
คุณพ่อเนี่ยอาแรมวรธรรมวัยแปดสิบห้าปีเนี่ย

ก็มีคุณนีโนเมธานีเพื่อนสนิทเพื่อนรุ่นพี่
เฝ้าอยู่นะพยายามกลับไปรับคุณพ่อ
กลับมาตอนตีสองแต่ก็มาถึงไม่ทัน
สองนาฬิกาสี่สิบนาทีคุณโอวรุษก็เสียชีวิตลงนะฮะ
แต่ว่าทางครอบครัวเขาไม่ขอเปิดเผย

เอาเป็นว่าเสียชีวิตแล้วก็ขอให้คุณโอวรุษจากไปอย่างสงบก็แล้วกัน
แต่เรื่องของอาการเนี่ยเพื่อนสนิทของคุณโอวรุษนะคะ
คุณนีโน่เมธานีบุรณสิริ
เป็นคนให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะ
เพราะว่าคนก็ถามว่าสาเหตุการเสียชีวิตของคุณโอวรุษคืออะไร
คุณนีโน่ก็บอกว่ามีโรคประจำตัวหลายอย่างนะคะเบาหวานไตหยุดทำงานตับอ่อนอักเสบทำให้รุมเร้าต่อสุขภาพร่างกายนะคะแล้ว
ติดเชื้อในกระแสเลือดคุณโอวรุธมีภูมิต้านทานต่ำนี่คือสาเหตุของการเสียชีวิตนะคะ
ครับค่ำวันนี้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกนะฮะ
เดี๋ยวจะมีบรรยากาศรายงานสดจากเชียงใหม่เข้ามานะครับ
แต่ว่าเราย้อนไปดูเรื่องราวของโอวรุธวรธรรมกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน

เขามีผลงานต่างสร้างความสุขให้กับคนไทยมาหลายสิบปี
ใช่ค่ะคุณโอวรุธเป็นนักเรียนนอกนะคะ
เรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษก่อนหน้านี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
ไปเรียนต่อประเทศอังกฤษเรียนเรื่องการบินนะคะ
แต่สุดท้ายตัดสินใจกลับมาประเทศไทยแล้วก็มาเป็นนักแสดง
คือเขารักการบินเพราะว่าตอนโตขึ้นมาเนี่ย
คุณพ่อก็เป็นสจวดคุณแม่เป็นแอร์เขาก็เลยรักมากด้านนี้
ความจริงคุณพ่อเนี่ยคือคุณแรมวรธรรมเนี่ย

แต่คุณโอวรุธบอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกดารา
เพราะพอจำความได้พ่อกับแม่ก็เป็นสจวดกับแอร์แล้ว

กลับมาเนี่ยคุณโอวรุธคือหน้าตาหล่อมากนะคะ

ฉายาคือเทพบุตรกรีกนี่คืออีกหนึ่งชื่อของคุณโอวรุษเลยนะคะ

ตอนนี้น่าจะอายุสิบเก้าเพราะว่าเสียชีวิตเนี่ยอายุสี่สิบเก้านะฮะ
นี่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลย
คู่กรรมเป็นโกโบริคู่กับพี่แหม่มจินตราที่เป็นอังสุมาริน
ก่อนที่จะเล่นคู่กรรม นะคะ ผลงานในวงการบันเทิงชิ้นแรกคือถ่ายแฟชั่นนะ คะ ฉัน เกลียดคุณ ครับ เออ

ปกนิตยสารแพรวแล้วอารุษรณพบเนี่ยเป็นคนชักชวนให้มาเล่นหนัง

บางคนคิดว่านี่คือผลงานแรกไม่ใช่นะฮะ
ฟังจากที่พี่โอวรุธเคยเล่าผ่านรายการต่างเนี่ย

คนที่ชักนำเข้าวงการคนแรกคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
ใช่ค่ะเป็นน้าชายแท้ของคุณโอวรุธค่ะ
อดีตผู้มนวยการสมทตอนนั้นคุณมิ่งขวัญอยู่โตโยต้า

พอคุณโอวรุษกลับมาปุ๊บตอนนั้นนิตยสารแพรว

คุณมิ่งขวัญก็มาถึงคุณโอวรุธบอกว่า
คือไม่ต้องนัดแน่เลยมาถึงลากมาแล้วก็

แล้วด้วยความหล่อความโดดเด่นของคุณโอวรุธตอนนั้นนะคะ
ก็เข้าสู่วงการภาพยนตร์แล้วก็เรื่องคู่กรรมเนี่ย
เป็นภาพยนตร์ที่สร้างชื่อให้คุณโอวรุษนะคะ
สมัยก่อนไม่มีโลกโซเชียลมีเดีย
โอ้โหคุณโอดังมากคุณโอเคยเล่าให้ฟังว่า
คนตามไปถึงบ้านตามไปขอลายเซ็น
ตามไปขอคือแค่อยากจะได้เห็นหน้าตัวจริงของคุณโอวรุษน่ะ
วันแรกวันนั้นนะ โอ้ โหทั้งเสื้อกางเกง รองเท้า แห่งพระ จักรพรรดิญี่ปุ่น ชายสองคนนี้
สินค้าแบบมาปุบปับปุบปับจนชีวิตตัวเองแบบเฮ้ยแค่คุณมิ่งขวัญพาไปถ่ายปกหนังสือเล่มเดียวแบบค่ะ

เนี่ยผม ผมเห็น เรื่องคู่กรรมเรื่องนี้ที่ไรนะ นึกถึง คุณโอวรุฒ ทุกทีขอเรียกว่าฮิเดโกะนะครับ หากความผิด มาจากเหตุผลของสงครามสงบ
ใช่ค่ะ ทุกคนจะบอกเลย ว่า คุณโอวรุฒเนี่ยคือ โก โบริขวัญใจ คนไทย ก็ ควรรู้ไว้ด้วยว่า ทั้งคุณและ ผมไม่ต้องการ รับรู้เรื่องสักพันธมิตร คิดถึงทุกที
คือคู่กรรมทำหลายภาคนะคะ มีโกโบริหลายท่านนะคะ แต่คุณโอวรุฒเนี่ยคือเหมือนเป็นโกโบริที่แบบ ครับ อืม
เป็นขวัญใจอยู่ในใจของคน ไทยอะ ฉัน เกลียดคุณ สองห้าสามหนึ่ง ตอนนั้นยังภาคอยู่เลย เออ
ภาพยนตร์ไทยนี่ต้องพากเสียงลงไป ใช่ค่ะ
ลองดูหน่อยไหม คิดถึงคุณโอวรุธกันสักนิดนะครับท่านผู้ชมครับ
สองคนนั้นเป็นคนไทย ถึงเขาจะทำผิดจริง ก็ควรให้คนไทยลงโทษตามกฎหมาย
กองทัพญี่ปุ่นจะทำตามใจชอบแบบนี้ไม่ได้
食べなさい。はい。

ชื่อของคุณแปลว่าอะไรครับคุณอัศมาลี

หากความเกลียดนั้นมาจากเหตุผลของสงครามแล้วก็

ทั้งคุณและผม ไม่มีทางเลือก
ผมไม่ต้องการรับรู้เรื่องสัมพันธไมตรี
ผมต้องการเป็นความรู้สึกของหัวใจคุณเท่านั้นฮิเดโก
ขัดความรู้สึกของฉันใช่ไหม ฉันเกลียดคุณ เกลียด พอใจไหม บนทางช้างคือ สงครามอาจจะทำให้ผมอยู่กับคุณได้ไม่นานแต่ผมก็มีความสุขที่ได้รักคุณ เปิดเปลือกตามองหา นี่แหละค่ะ ภาพยนตร์ยิ่งดูยิ่งคิดถึง

ขวัญใจของคนไทยเป็นพระเอกละครโอ้โหทุกช่อง ทุกช่องจริงค่ะ ทุกช่อง พิธีกรรายการโทรทัศน์ทุกช่อง
นะครับนิตยสารทุกเล่มแต่ในช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จมากเนี่ย
มันก็มีสิ่งต่างจากการใช้ชีวิตของโอวรุธวรธรรม
อันนี้ต้องยอมรับนะฮะซึ่งเขาก็เปิดเผยเรื่องราวอยู่ตลอด
คุณโอวรุธเป็นคนบอกเองว่าตัวเองเนี่ย

แล้วก็อาจจะไม่ได้มีกฎกติกาในการไปทำงานเรื่องของเวลา

จนทำให้ช่วงหลังอาจจะมีงานในวงการบันเทิงน้อยลง
แต่ก็ต้องบอกว่าคุณนีโนเมธานีบุรณสิริค่ะ

คุณนีโน่ก็คอยให้กำลังใจคอยหางานหาอะไรให้ด้วยนะคะ

คือตอนที่เลิกจากวงการไปเนี่ยแล้วก็ต้องไปบำบัดไปช่วย
เหลือไปดูแลหาแพทย์เรื่องของการติดสุรา

ก็ใช้ชีวิตเป็นหลักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

นี่คือภาพที่โอวรุธวรธรรม
ให้สัมภาษณ์เปิดใจหลังจากกลับมา
จากการรักษาเรื่องการดื่มสุราหนักนะฮะ
กับทางรายการทอล์กทะลุดาว
ที่ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีนั่นแหละนะครับ

ในวันนั้นเนี่ย คุณโอวรุษยังได้
ให้ข้อคิดกับทุกคนเรื่องการดื่มสุราไว้ด้วย

พี่โออยากฝากข้อคิดพี่โออยากขอโอกาสได้หมดเชิญครับ อืมก็
อย่างแรกก็คงอยากจะขอโอกาส
ให้ได้กลับมาร่วมงาน
ได้กลับเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงที่ที่ผมรัก
แล้วก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับเรื่องราวของเอ่อการมาสาย
หรือว่าการเบี้ยว คิว เมาไม้ อะไรเงี้ยไม่เอาแล้วแล้วก็ เมา ไม้ ไม่เอา
อยากจะเตือนสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่นะครับว่า
เหล้าเนี่ยมันจะช่วยดับอะไรของคุณอย่างที่ที่อาจารย์บอก
มันจะช่วยดับไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
พอคุณตื่นมาไอ้ความคิดที่คุณอยากจะลืมมันอะ
มันก็กลับมาอีก คุณก็ต้องกินเข้าไปอีก
ทีนี้สิ่งที่มันถูกทำร้าย มันก็คือทั้งตัวคุณนั่นแหละ
มันจะถูกทำร้ายเหมือนกับวันที่ผมคิดว่าผมจะหยุดกิน
เพราะว่าผมกลัวตาย
นี่แหละฮะก็ปีห้าแปดนะฮะใช่ค่ะอาการก็ดีขึ้นตามลำดับแข็งแรงมากขึ้น
คุณนีโน่เพื่อนสนิทเพื่อนซีเพื่อนรุ่นพี่ในวงการเนี่ย
บอกว่าความจริงได้แพลนงานพิธีกรกันไปด้วยนะ
ใช่ค่ะมีทั้งงานละครหลายเรื่องนะคะ
ที่ติดต่อคุณโอวรุธเอาไว้ในช่วงนี้แหละค่ะ
แล้วก็มีงานพิธีกรที่ทำคู่กันแล้วก็มีรายการเกี่ยวกับรายการอาหาร
ที่คุณโอวรุธก็ร่วมเป็นพิธีกรในการทำรายการด้วย
แต่พิธีกรรายการใหม่เนี่ยคุณนีโน่บอกว่าจะขึ้นเดือนมกรา
ใช่ค่ะ ไปคุยกับสถานีไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนนี้คุณโอก็ล้มป่วย
จริงเมื่อวานนี้ต้องออกกองถ่ายนะคะต้องออกกองถ่ายไปถ่ายทำรายการนี่แหละ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวช่วงนี้

ไปดูบรรยากาศของงานสวดพระอภิษฐรรมศพ

ซึ่งมีขึ้นที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ เราต้องรักษาศีลก็เพราะเป็นการ อบรม จิตใจ ของเรา ให้ ตก เป็น พิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณโอวรุฒวร ธรรมคืนแรก เริ่มต้นเมื่อประมาณสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม ท่ามกลางเพื่อน พี่น้อง ศิลปินดาราที่เดินทางมาจาก กรุงเทพ มาสมทบ และศีล เมื่อ เรา รักษา แล้ว เรา จะไม่
ในช่วงเย็นนะคะรวมกับครอบครัวเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดนะคะและประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพในคืนแรกกันเต็มวัดพระสิงห์นะคะซึ่งบรรยากาศโดยรอบในวันนี้
พบว่าในช่วงเย็นมีพวงหลีดจากพี่น้องในวงการบันเทิง
ส่งมาร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณโอวรุธ
เป็นครั้งสุดท้ายจนแน่นสาราค่ะ
โดยครอบครัววรธรรมเพื่อนศิลปินดาราอาทิ
คุณนีโนเมธานี ตั้มสมประสงค์ ปิงปองสแกวัน
โจ๊กเกอร์นพชัย ออดี้พสิทธิ์
เดินทางมาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
พร้อมด้วยแขกเรือคนใกล้ชิดและประชาชนทั่วไป
โดยคืนแรกมีพลตำรวจเอกจงรักจุธานนท์
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธี
ทั้งนี้โดยรอบสารายังเต็มไปด้วยพวงหลีดจากพี่น้องในวงการบันเทิง
ที่ส่งมาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณนีโน่เมธานี
เพื่อนรุ่นพี่คนสนิทได้เปิดใจกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตา

ไม่คิดว่าระหว่างที่ตนเองฟังเพลงเราและนายอยู่ที่บ้านพัก
จะได้ยินข่าวร้ายว่าคุณโอจากไปแล้ว
จากนี้ไปคงจะคิดถึงมากไม่มีอีกแล้วโอโน่
โอเขาเองเขาเป็นโรคซึมเศร้า แต่เขาไม่ยอมกินยา ยาซึมเศร้า
เรื่องที่ที่โอไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เอาจริงคือเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือดแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
แต่ของโอเนี่ยวันเดียวมันกระจายไปทั้งตัว
ที่ล้มก็น่าจะเป็นจากจากตัวเลือดนี่แหละครับ
ไม่ได้จากอะไรแต่ว่าเหมือนกับช็อกแบคทีเรียมันอยู่ในในเลือดเยอะมาก

เปิดเปรี้ยง โทรศัพท์จากโรงพยาบาลมา
ทุกคนเงียบหมดกระโดดขึ้นรถกระเป๋าตังค์อะไรสักใบก็ไม่ได้เอาไปเลย
ทุกคนขึ้นรถแล้วก็ไปโรงพยาบาลหมด
เพราะรีบที่สุดเพราะเรารู้แล้วว่า
โอเขาไม่ทนแล้วแต่เราก็พูดกับเขาบอกโอถ้าจะสู้ก็สู้นะพี่สู้กับโอ
แต่ถ้าจะไปให้นึกถึงพระ
ผมดูแลมันเท่าที่ผมทำได้
นะครับก็อะไรที่ให้น้องคนนี้ก็ได้ผมก็ให้ไปหมดแล้ว

นะครับก็คงคิดถึงแล้วก็ปิดตำนานโอโน่ไปจริงๆ
ด้านคุณปิงปองสแกวันยงใจยุทธที่ช่วยจัดเตรียมงานศพในวันนี้
ก็บอกว่าทุกคนตั้งใจทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดเพื่อพี่โอ
เชื่อว่าพี่โอจะดีใจที่เห็นคนที่รักมาหาในวันนี้
อยากบอกให้พี่โอไปสบายไม่ต้องเป็นห่วง

พี่โอชอบทุกอย่างพี่โอเชื่อนะเพราะว่าแค่ทุกคนมาที่คนที่พี่โอรักมา

อย่างดอกไม้ที่จัดน้องเชื่อว่าพี่โอชอบมาก

ชอบขาวเขียวอย่างนี้ดอกไม้ทรงนี้คือแกชอบเรียบ
ง่ายๆแกเป็นคนง่ายเนี่ย

แหละ

และเพื่อนคนสนิทอีกหนึ่งคนที่

ช่วงวินาทีสุดท้ายที่
ตั้มเดินทางไปถึงโรงพยาบาลก่อนที่

ให้เป็นไปตามธรรมชาติก็จะ

เราสแตนบายอยู่ที่ที่บ้านโน่นะครับเพราะบ้านบ้านโน่เขาอยู่ใกล้ใกล้โรงพยาบาลหน่อย

ก็มีเรื่องงานเรื่องอะไรของโอครับ
พวกเราก็ช่วยกันดูกันอยู่แล้วนะเพราะว่า ผมมาอยู่เชียงใหม่แล้วด้วย
ก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดนะครับก็มีอะไรก็คุยปรึกษาหลังสุดเนี่ย
โอชวนชวนโทรมาชวนบอกพี่ตั้ม เขาได้สปอนเซอร์ที่จะทำรีวิวอาหารมา
ถ้ามาช่วยมาช่วยหน่อยมาช่วยดูหน่อยว่าทำอะไรกันดี
เพราะเอิญก็ยังไม่ว่างเข้าไปคุยกับโอมันสักทีก็บอกโอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ว่างเดี๋ยวเข้าไปหาที่บ้าน
ก็ไม่ได้เข้าไปก็จนเกิดเรื่องนี้ขึ้นก่อนครับ
ทราบว่าพี่โอเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่มากพี่ตั้มอยากฝากอะไรถึงน้องชายคนนี้บ้างคะคำถามสุดท้ายค่ะ
บอกโอได้เลยนะครับว่าจริงพูดกับโอมาตลอดเวลาแบบตอนตอนไปเนี่ยก็ไปกระซิบกับโอบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
พวกเราจะดูแลให้ดีที่สุดไปให้สบายไม่ต้องเป็นห่วงใดทั้งสิ้นครับ
แล้วโน่อย่างนีโน่ก็รับปากอยู่แล้วนีโน่ก็ช่วยเหลือมาตลอดอยู่แล้ว
พวกเราก็จะช่วยกันดูแลตลอดครับ

เพลิงศพนะคะ และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารในวันนี้ค่ะ
รัชนีคำนึงควร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณวัชนีครับก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพถึงสิบเจ็ดกันยายน
ก่อนที่จะเก็บศพไว้หนึ่งร้อยวันนะฮะสิบเจ็ดกันยายนก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณโอวรุษ
วรธรรมพอดีเลยนะฮะ ใช่ค่ะคุณโอเกิดวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสิบสองนะคะ
เสียชีวิต สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
ซึ่งช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายศพของคุณโอวรุฒนะคะจากโรงพยาบาลนครพิงค์มาถึงวัดพระสิงห์เนี่ย
ภายในรถพยาบาลก็มีเพื่อนสนิทสามคนนั่งมาด้วยคุณนีโน่เมธานีคุณตั้มสมประสงค์คุณปิงปองสแกวันนะคะ
พอมีการนำศพไปถึงที่วัดเนี่ยช่วงที่มีพิธีรดน้ำศพคุณพ่อของคุณโอวรุษนะคะ
ด้วยความอาลัยและเสียใจคุณพ่อแรมเปิดใจกับสื่อมวลชนนะคะ
บอกว่าครอบครัวเตรียมใจเอาไว้อยู่แล้วว่าลูกชายไปสบายไม่ต้องเจ็บป่วย

อ้าวเกิดชักขึ้นมาละ แล้วก็เรียกรถของ เทศบาลน้ำแพร่ไปโรงพยาบาลหางดง ท่านถึงกับหมอ รองผู้อำนวยการมาดูให้เลย
บอกจะให้หมอดูเขาทุกๆครึ่งชั่วโมงเขาจะมาดูอาการว่าดีขึ้นไหมเป็นยังไงไหมเปลี่ยนแปลงแล้วเขาก็จะโทรบอกพ่อแม่ เขาก็ทรุดลง
นอนสามคืน

งานสวดพระอภิษฐรรมนะคะนอกจากเพื่อนคนสนิทรวมถึงญาติญาติแล้ว
พี่น้องในวงการบันเทิงที่ไม่สามารถไปร่วมงานได้
ก็ส่งพวงหลีดไปร่วมแสดงความอาลัยนะคะ
มีทั้งคุณอ้ำพัชราภาคุณซีศิวัฒน์
เอมี่กลิ่นประทุมอาต๋อยไตรภพ
คุณจินตราสุขพัฒน์ อาก้อยทาริกา อากอบสุขจารุจินดา
ด้านนางเอกคู่ขวัญของคุณโอวรุธค่ะ

ก็ร่วมงานกับคุณโอวรุธเยอะเลยนะคะหลายเรื่อง
ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์นะคะว่า
ถ้ามีโอกาสจะไปร่วมงานศพอย่างแน่นอน
โอกาสนี้ก็ได้พูดถึงความประทับใจที่เคยร่วมงานกับคุณโอวรุธด้วยค่ะ
เก็บไว้ร้อยวันคือแอบหวังว่า วันเผาอะเขาน่าจะมากรุงเทพ เพราะว่าพี่น้องในวงการบันเทิงหลายคนก็อยากไปร่วมงานแล้วก็รักโอโอเป็นเพื่อนนักแสดงที่ อยู่ในยุคเดียวกันที่ ที่กวางเนี่ยมีความผูกพันอืม
ทั้งที่เราไม่ได้ว่า ติดต่อหรือเจอกันอยู่ตลอดเวลา
นานๆเราเจอกันทีเมื่อก็บอกว่าเมื่อชาติต้องการ
เมื่อใครเรียกให้บริการเอาไปเล่นละครคู่กันเราก็เจอไปถ่ายแบบด้วยกัน
ตลอดเวลาที่ทำงานด้วยกันเขาเป็นคนอารมณ์ดีร่าเริง
เป็นคนที่คิดบวกมองโลกในแง่ดีตลอดเวลา เขาไม่เคย ว่าใคร อืม
อันนี้จุดเด่นเลย โอไม่เคยว่าใครเลย โอพูดเรื่องสนุกสนานเฮฮาทั่วไป
ยิ้มแย้มแจ่มใส เอ่อเราเราก็เคยแบบเคยโกรธเขาตอนทำงานนะที่เขามาสาย
ทุกครั้งที่เขามาสายแล้วเขาก็จะมา ยิ้มมายั่วมาขอโทษเรา
แล้วก็เราไม่เคยได้โกรธเขานานเลยอะเราก็จะหายโกรธเขาทุกที อืม
แต่คุณโอวรุธวรธรรมนี่ เหมือนที่คุณกวางกมลชนกบอกจริงนะ
คือไม่เคยว่าใครไม่เคยโทษใครจริงนะเพราะว่าคุณนีโนเมธานีเนี่ย
เคยเปิดเผยตอนที่ได้พูดคุยเรื่องราวระหว่างการผ่านรายการโทรทัศน์ต่าง
บอกว่าที่โอวรุธวรธรรมที่เห็นว่า ทรัพย์สินเงินทองเหลือน้อยลงเนี่ย
อันนี้คุณอุ๋ยมณีรัตน์นะฮะซึ่งเป็นแฟนคนแรกเดี๋ยวจะเล่าเรื่องของที่คุณอุ๋ยสะท้อนความรู้สึกอีกทีหนึ่งนะ
แต่ว่าคุณนีโน่เนี่ยบอกว่าคุณโอวรุษเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยที่ว่าไม่มีเงินเหลือเลยไม่มีสมบัติเหลือเลย
ปลายชีวิตที่เจ็บป่วยต้องไปอยู่บ้านเกิดของคุณพ่อที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็เพราะว่าบ้านและที่ดินสองหลังเนี่ยนะ ที่เป็นทรัพย์สินของเขาเนี่ย ค่ะ
ถูกเพื่อนโกงไป ให้เซ็นนู่นเซ็นนี่เซ็นนั่น

บ้านกับที่ดินสองหลังเนี่ยหายไปเลย

ฟ้องเนี่ยสู้ให้ถึงที่สุดเนี่ยยังไงก็ชนะ
คุณโอรุธบอกไม่เป็นไรเพราะว่า
พอมองไปเห็นเพื่อนมีลูกสาวตัวเล็กตาดำก็สงสารเพื่อน

คุณนีโน่ก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่า
คุณโอวรุธเนี่ยก็พูดในลักษณะคล้ายกับเป็นลางบอกเหตุเหมือนกันนะ

คือก่อนหน้านี้คุณโอวรุธก็พูดกับเพื่อนคนสนิทนะ
บอกว่าเนี่ยถ้าเขาล้มเขาพิการ

คุณนีโน่ก็บอกว่าไม่คาดคิด
ว่าจะเป็นเหมือนลักษณะของลางบอกเหตุนะคะ
ก็ทำใจกันเอาไว้บ้างแล้วแหละ
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเร็วขนาดนี้

ส่วนเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ท่านเห็นก็คือ

เป็น อดีตดารานักแสดงท่านหนึ่งนะครับ
ที่เป็นแฟนคนแรกของโอวรุธวรธรรม
วันนี้คุณอุ๋ยมณีรัฐก็ได้เปิดเผยความรู้สึก
กับทีมข่าวของไทยรัฐนะฮะ

บอกว่าเสียใจกับการเสียชีวิตของโอวรุษ

จะบินไปเชียงใหม่ไปร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับ
แล้วก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวที่

คุณอุ๋ยมณีรัฐบอกว่าก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ

แต่ไม่ทันทักกลับนะก็เลยไม่ได้คุยกัน
โดยยืนยันว่าถึงแม้จะเลิกกันมานานแล้วกว่ายี่สิบปีแล้ว
แต่ว่ายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันในฐานะเพื่อนอยู่เสมอ ใจหายแล้วก็เสียใจกับครอบครัวของโอนะคะแล้วก็แบบเขาไปเร็วมากเลย
ก็ ฟังข่าวแล้วก็ใจไม่ดีเลยไม่ได้เจอเลยค่ะตั้งแต่เลิกกันมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วไม่ได้เจอกันเลยเพราะเจอไม่ได้ค่ะเจอใจอ่อน อยู่ด้วยแล้วแบบบางทีโกรธมันก็หายโกรธอะไรอย่างเงี้ย
เป็นความรักสมัยเด็กนะคะก็รู้จักกัน
ก็ตั้งแต่เขายังไม่ได้เป็นนักแสดงเลย
แล้วเราก็ยังไม่ได้ถ่ายโฆษณายังไม่ได้ถ่ายแบบ
แต่พอเราคบกันไปเรื่อยเขาก็มีงานแสดงเข้ามา
เจอกันอย่างนี้เขาก็เป็นเพื่อนของเพื่อน
แล้วเขาก็แบบฉลับมาคุย
คบกันเจ็ดปีอะค่ะตั้งแต่เขาก่อนเข้าวงการ
จนเขาอยู่ในวงการแล้วก็เจ็ดปีค่ะ

เป็นแฟนคนแรกของอุ๋ยยังมีความทรงจำดีไว้ระลึกถึงอยู่เสมอ
แล้วก็อยากให้เขาไปสบายหมดห่วง
หลับให้สบายพักให้สบายนะคะ
วันศุกร์ไปค่ะไปแน่
ส่วนชีวิตครอบครัวนะครับคุณโอวรุธก็เคยแต่งงานมีภรรยานะฮะ
แล้วก็เลิกลากันไปนะครับก็คือคุณเก๋พิชภานะครับ
ซึ่งก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าน้องแอร์บัส อายุเก้าขวบแล้วนะฮะตอนนี้
ตอนนี้คุณเก๋พิชภาก็ไปอยู่ที่จังหวัดชนบุรีก็ไปมีครอบครัวใหม่นะฮะ
ลูกเล็กเล็กอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งอดีตภรรยาของคุณโอวรุฒนะครับ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์สั้นกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะครับ
แล้วก็รู้สึกเสียใจที่ที่สุดแล้วปฏิหารไม่มีจริงนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อกับใครเลยนะครับ

ไปกราบศพคุณพ่อให้ได้นะครับ

บอกว่าความจริงแล้วมีลูกชายคนหนึ่ง

ถ้านับอายุตอนนี้ก็น่าจะอายุยี่สิบสามปี